ส่วนอีกเรื่องหนึ่งพูดคุยกันมาประมาณสักสัปดาห์หนึ่งได้แล้ว
สำหรับฝ่ายคนที่เขาดูเรื่องของดวงดาวดูเรื่องของดาราศาสตร์ว่า
ในวันพรุ่งนี้คุณผู้ชมคะดาวมฤตยูเนี่ยจะโคจรมาเรียกว่าทับดวงเมือง
หลายคนเป็นห่วงกันมากเลยว่าเอ๊ะแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เพราะว่าดาวมริตยูก็ถือว่าเป็นดาวในทางร้าย
ทีนี้พอโคจรมาทับดวงเมืองเขาก็บอกกันว่า
จะเกิดการเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่มากมายเลย
ไม่ว่าจะเป็นการเมืองก็ดีเศรษฐกิจก็ดี
หรือแม้แต่กระทั่งตัวของผู้นำประเทศเองค่ะ
นายธนกรสินเกษมผู้อำนวยการสถาบันโหรศาสตร์วิทยา
และอดีตนายกสมาคมโหนแห่งประเทศไทย
วิเคราะห์เหตุการณ์นี้เลยนะคะ
เหตุการณ์ที่ว่าดาวมริตยูจะโคจรมาทับดวงเมือง
วันที่หกมีนาคมพรุ่งนี้
โดยนายธนกรบอกค่ะว่า
ดาวมริตยูเนี่ยถือเป็นดาวร้ายในทางโหรศาสตร์
มีความหมายก็คือเป็นภัยอาเภษเป็นมริตยู
และถ้าหากว่ามาทับดวงเมือง
ก็จะทำให้เกิดเหตุเปลี่ยนแปลงต่างมากมาย
มีผลทางเศรษฐกิจทางการเมืองศาสนา
รวมไปถึงผู้นำด้วยค่ะ
เข้าวันที่ หก มีนาคมนี้เวลาตีห้ายี่สิบสามนาที

ในความคิดของอาจารย์แล้วถือว่าเป็นดาวที่แรงนะฮะ
เพราะฉะนั้นปกติในทางโหราศาสตร์เนี่ยภัยอาเพศมฤตย

เพราะฉะนั้นมันจะเกิดหลายอย่าง
มีการเปลี่ยนแม้ทั้งผู้นำผู้ปกครองอะไรเปลี่ยนหมดนะฮะ
นอกจากนี้นายธนกรระบุลงรายละเอียดไปด้วยนะคะว่า

การลงทุนต่างก็ต้องระมัดระวัง
ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารก็ดีอสังหาริมทรัพย์ก็ดี

เพราะฉะนั้นช่วงนี้ใช้จ่ายอย่างประหยัด
รวมถึงหลังวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะคะ
น้ำที่แร้งอยู่ในขณะนี้จะมีปริมาณมาก
ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอุทธกภัยได้
โดยดาวมริตยูเนี่ยจะทับดวงเมืองนานถึงเจ็ดปีด้วยกันค่ะ
แต่ว่านะคะถึงแม้ว่าจะมีเรื่องร้ายมีการคาดคะเนไปในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่

เพราะว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีหรือว่าวิทยาศาสตร์
เพราะว่าดาวมริตยูก็เป็นดาวแห่งการประดิษฐ์คิดค้น
รวมถึงนายธนกรแนะนำมานะคะว่า
ให้สักการะพระแก้วมรกฏและหลวงพ่อพระพุทธโสธรเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
ด้านของพระครูอมรธรรมทัศน์เจ้าอาวาสวัดพันอ้นอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ที่ก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องโหนล้านนาเหมือนกันเนี่ยระบุบอกว่า
จากการที่ได้ศึกษาตำราโหนล้านนามาก็ขอเตือนเลยนะคะว่า
ให้ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเนี่ยระวังคนนอกศาสนาจะเข้ามาก่อวินาศกรรมในประเทศไทย
ช่วงเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ยาวไปจนถึงมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
เรื่องนี้พระครูอมรธรรมทัศน์บอกว่าประมาทไม่ได้เป็นอันขาด
แต่ว่าถ้าเลยกำหนดช่วงเวลาที่ว่าไปเมื่อสักครู่นี้แล้วเนี่ย
ประเทศไทยก็จะแคล้วคลาดเรื่องร้ายไปได้ค่ะ